การแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนถ่ายนะครับอวัยวะครั้งที่ หก
ถูกเปลี่ยนอวัยวะภายในร่างกายได้แสดงความสามารถนักกีฬา
ก้าวไปติดทีมชาติแข่งขันรายการระดับโลกมาแล้ว
ติดตามรายงานได้นะครับจากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ดูจากลีลาการหวนลูกขนไก่ของนักกีฬารายนี้แล้ว
ทุกคนอาจไม่เชื่อว่านี่คือมนุษย์
ที่เคยถูกเปลี่ยนอวัยวะภายในของร่างกายมาแล้ว
เก่งกาดถึงขนาดเป็นตัวแทนนักกีฬาไทย
ลงแข่งขันในระดับนานาชาติ
พรัชการขยันหรืออาร์ตเด็กหนุ่มจากเชียงรายวัย ยี่สิบหก ปี
ผู้ที่วัยเด็กเคยถูกผ่าตัดเปลี่ยนไขกระดูก
เนื่องจากป่วยเป็นโรคทารัสซีเมีย
เราถึงจุดเริ่มต้นและความชอบในกีฬาแบตมินตัน
ส่งผลให้ปัจจุบันก้าวมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย

กีฬาเปลี่ยนอวัยวะโลกถึง สาม สมัย
ผมเปลี่ยนถ่ายตอนช่วงรอยต่อมสี่พอดี

พอเปลี่ยนถ่ายเสร็จก็มีสมาคมติดต่อมาทางโรงพยาบาลว่า

ที่เป็นผู้เปลี่ยนถ่ายนี่แหละไปแข่งขันกีฬา
ที่บ้านเลยบอกโอเคเข้าเอาชื่อเข้าเลย
รวมผู้เปลี่ยนถ่ายของประเทศไทยมาแข่งด้วยกัน
เพื่อทั้งเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการพบปะด้วย
แล้วก็เป็นการจัดอันดับมือ

แล้วก็จะเริ่มมีการฟิตซ้อมเก็บตัว

เพราะว่าได้เหรียญเยอะสุดแมทนั้น
ได้สามทองหนึ่งเงินครับ
ก็คือเป็นปิงปองชายเดี่ยวปิงปองชายคู่
แล้วก็แบตมินตันชายคู่ได้หนึ่งทอง
พรัชซึ่งปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทส่งออกแห่งหนึ่ง

ที่เปิดโอกาสให้คนที่เคยเปลี่ยนอวัยวะ
มีเวทีได้แสดงความสามารถด้านกีฬาอย่างเต็มที่
ทำให้การใช้ชีวิตนั้นเรียกได้ว่าเหมือนคนปกติทั่วไป

โชว์ว่าคนเปลี่ยนถ่ายวะเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านอนอยู่บนเตียงนะ
เขามีศักยภาพบางคนแบบเก่งมากเลยแบบสู้กับคนปกติได้
อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะได้โชว์ว่าจริงแล้วการเปลี่ยนการเปลี่ยนถ่ายแล้วการมาออกกำลังกายเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนด้วยซ้ำ
มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเขาแบบตั้งใจเขาอยากสนับสนุนอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ขาดแค่ตัวบุคลากรเรื่องของนักกีฬาที่จะเข้ามาเติมอย่างนี้
อย่างกรมภาระเขาก็พร้อมสมาคมเขาก็พร้อมอะไรอย่างนี้
กีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้ว
ต้องยอมรับถึงหัวจิตหัวใจของนักกีฬา
ผู้เปลี่ยนอวัยวะทุกคนที่อาจมีข้อจำกัดของสภาพร่างกาย
แต่ถ้าหัวใจนั้นเต็มร้อยเชื่อว่าจะก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน